ช่วงนี้มะม่วงกำลังขายดีนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำท่าว่าโอ้โหจะแย่เหลือเกินมะม่วง
มิลลินะฮะกระแสข้าวเหนียวมะม่วงแต่ไปดูตรงนี้หน่อยพระนครศรีอยุธยา
น้องมิลลี่เขาขอร้องพ่อค้าแม่ค้าโอ้อย่าไปขึ้นราคามะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
แต่ว่าลุงสมนึกเนี่ยอันนี้แกไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องข้าวเหนียวมะม่วง
หรือว่าน้องบิลลี่อย่าไปขึ้นราคาอะไรพวกนี้แกไปขโมยมะม่วงเขา เพื่อหวังจะเอาไปขาย นี่ฮะ ขโมยไม่ใช่ลูกสองลูกนะฮะ เป็นกระสอบนะฮะ นี่ต้องมานั่งนับของกลางกันลุงสมนึกอายุห้าสิบห้าปีนหลังคาบ้านหลังหนึ่งที่ถนนอู่ทอง ค่ะอา โอ้โฮ
ที่พระนครศรียุธยาแล้วก็ไปเอามะม่วงของเขา
ใส่กระสอบปุ๋ยไปไปเมื่อกลางดึกคืนสิบเก้าเมษายน
หลักฐานเต็มเลยฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยคุณอาทิตย์นะเจ้าของบ้านคุณอาทิตย์บอกว่า
ตอนนั้นนอนอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบสังกษีหลังคาบ้าน

เขาก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจมาถึงอ้าวนี่ลุงไปอยู่บนหลังคาบ้านเขาได้ยังไง
แล้วพอตรวจสอบรถของลุงเนี่ยโอ้โห ลุงนี่มะม่วงนี่แบบเป็นรังเลย
ใส่กระสอบปุ๋ยด้วยนะอยู่ในรังด้วย
ตอนมาเนี่ยแกขี่จักรยานยนต์นี่มานะต้องเอาใส่รถตำรวจมาที่โรงพักนะ
มะม่วงมะม่วงพามาสอบปากคำแล้วก็ให้เทมะม่วงออกมานับเนี่ย
ทั้งในรังกับในกระสอบสองร้อยกว่าลูกอืม
นี่แกมีเวลาขึ้นไปเก็บบนต้นมะม่วงบนบ้านเขาสองร้อยกว่าลูกนะฮะ
คือลุงสมนึกแกอ้างว่าแกตระเวนขโมยมะม่วงชาวบ้านไปขายต่อ
เพราะว่ากระแสข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกำลังฟีเวอร์ อ่า ค่ะ
มะม่วงกำลังขายดีเป็นที่ต้องการแต่แกอ้างอย่างนี้ฮะ
แกบอกว่าไอ้มะม่วงต้นนี้เนี่ยความจริงผมมาเก็บบ่อยนะ
ไม่เห็นเคยมีใครมาจับเลย แต่รอบนี้เนี่ยทำไมมาจับ
ส่วนคุณอาทิตย์เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเอาจริงเนี่ย
คุณอาทิตย์ก็บอกเขาก็ไม่ได้ห่วงนะมะม่วงบนต้นเนี่ย
อยากจะกินเนี่ยมาเคาะประตูบ้านแล้วมาขอเนี่ยก็ให้เลยนะ
แต่ไม่ใช่มาแบบขนใส่กระสอบไปเยอะขนาดนั้นไง ไอ้รอบก่อนหน้านี้ที่ลุงสมนึกบอก
เนี่ยผมก็มาเอาบ่อยนะต้นนี้ไม่เห็นมีใครว่าเขาไม่รู้ไง
แต่รอบนี้มาเก็บสองร้อยกว่าลูกค่ะสังกษีหลังคาบ้านเนี่ย
ลั่นเปรี้ยปร่างเปรี้ยงปร่างไปหมดตอนที่ปีนขึ้นปีนลง
คือคุณอาทิตย์ก็บอกก็มาขอดีผมก็ไม่ว่านะ
แต่มาอย่างนี้ไม่ไหวนะที่บ้านเนี่ยโอ้โหนี่คือมันในบ้านนะไม่ใช่ต้นหน้าบ้านนะ
คือปีนรั้วปีนสังกษีข้ามมาต้นในบ้านเลย
แล้วลูกเด็กเล็กแดงคนในครอบครัวอย่างนี้มันคือความไม่ปลอดภัย
แล้วนี่ฮะตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยนะฮะเพราะว่าพอตรวจสอบไปแล้วเนี่ย
นับมะม่วงสองร้อยกว่าลูกใช่ไหมหลังคาบ้านเขาพัง
วันนี้ต้องให้ช่างมาซ่อมหลังคาบ้าน ไปเจออีกกระสอบนึงยังเอาไปไม่หมด
อยู่บนหลังคา นี่โอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับฟังเสียงทางเจ้าของบ้านหน่อยนะฮะ

แล้วครับจะได้ไม่ต้องไปทำอะไร อ๋อครับ เราไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะปีนมาทำอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมครับขนาด เราไม่อยู่บ้านเขายังกล้าเลย ครับ แต่ต้นมะม่วงของพี่นะ อ๋อของพี่ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าใครเขามาขอเรา
เขาก็แค่สอยธรรมดาลูกสองลูกใช่ไหมครับเราก็ให้เขาไป นี่เขาเล่นปีนหลังคาเราเลยไง เราก็ไม่ยอมครับ
ถ้าเขาเข้าบ้านเราจะทำไงข้าวของในบ้านเราก็มี แล้วมีเด็กด้วย
ใช่ครับแล้วประตูบ้านเราก็เปิดไว้ด้วยครับ ครับ ประตูในบ้านนะครับ

ท่านผู้ชมครับตำรวจสพพระนครศรียุธยาฝากเตือนนะฮะ
ค่ะลักทรัพย์เนี่ยอย่าไปคิดว่าคดีเล็กคดีน้อยนะฮะ
โทษหนักนะครับข้อหาอัตราโทษการลักทรัพย์เนี่ย
ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยตามกฎหมายเนี่ย
ข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนด้วยนะ
ใช่มันจะลักทรัพย์กลางวันกับกลางคืนโทษมันก็ต่างกัน

เนี่ยดูสิตำรวจบอกอัตราโทษสูงสุดจำคุกสิบปีกับอีกหกเดือนเลยนะฮะ
นี่ลุงอาทิตย์แกโอ้โห ก็ต้องไปว่ากันตาม ตามชั้นศาลนะนะใช่ไหม
โทษหนักเลยอะ เจตนาไม่เจตนาอะไรยังไงก็ตำรวจบอกก็ต้องว่ากันต่อไป
ตามขั้นตอนของคดีเพราะเจ้าของเขาบอกว่าต้องต้องเอาให้เป็นแบบอย่างเยี่ยงอย่าง
คือคุณมาขอกันดีกว่าโอ้โหคุณมาปีนขโมยเป็นสองร้อยสามร้อยลูกนี้ไม่ไหว
คนอยู่ในบ้านเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยไง ไปปีนบ้านเขาอย่าง นั้นนะคะคุณผู้ครับใช่ไหม